คุณผู้ชมค่ะเรื่องนี้เนี่ยใครที่อยู่ตรงเขื่อนป่าศักดิ์ชลสิทธิ์

แล้วก็เตรียมพร้อมรับน้ำที่จะเพิ่มมากขึ้นด้วย
เพราะอะไรเขาจะต้องมีการพร่องน้ำ
ต้องมีการระบายน้ำเพื่อที่จะรับมือกับเจ้าโนรู
ที่มันกำลังจะมาถึงบ้านเราเนี่ยแหละค่ะ
ดูหน่อยนะคะเขื่อนป่าศักดิ์ชนลสิทธิ์
ไปคุยกับทางผอโครงการส่งน้ำ
และบำรุงรักษาป่าศักดิ์ชนลสิทธิ์ค่ะผออนุรักษ์ศรีกุลวงศ์
บอกว่ากรมอุตุก็คาดโนรูจะเคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยช่วงนี้
แน่นอนสิ่งที่ตามมาฝนตกหนักถึงหนักมากนะคะ
โดยเฉพาะพื้นที่ภาคกลางจะกระทบกับลบบุรี
ที่มีพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมฉับพลันน้ำไหลหลากในพื้นที่อำเภอเสี่ยง
ก็อย่างอำเภอลำสนทิอำเภอพัฒนานิคม
แล้วนอกจากนี้เนี่ยก็จะทำให้น้ำในแม่น้ำป่าศักดิ์เนี่ยมันเพิ่มมากขึ้น
แล้วก็จะไหลลงสู่ตัวเขื่อนป่าศักดิ์ชนลสิทธิ์ค่ะ
เพื่อป้องกันความเสียหายต่อทรัพย์สิน
ดังนั้นชาวบ้านที่อยู่โดยรอบโดยเฉพาะท้ายเขื่อน
ต้องติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดนะ
เพราะว่าทางเขื่อนเองเขาก็จะมีการพร่องน้ำ
ร่องน้ำก็คือการระบายน้ำออกจากตัวเขื่อนนี่แหละค่ะ
อาจจะไปกระทบกับผู้ที่อยู่ท้ายเขื่อน
แต่เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าจะไปพยายามให้กระทบเนี่ยน้อยที่สุด
ทีนี้ดูที่สุโขทัยกันหน่อย
ชาวบ้านที่หมู่ห้าที่บ้านแสนต่อแล้วก็หมู่สิบเอ็ด
บ้านไร่บัวงามที่ตำบลสารจิตศรีสัชนาลัยเนี่ยนะคะ

ใช่ กรอก กรอกกระสอบทรายช่วยกันเข็นแบบนี้ ฮะเตรียมแล้ว
เดี๋ยวจะไปกั้นทางน้ำไม่ให้น้ำมันท่วมบ้าน
เพราะว่าแถวนั้นก็น้ำท่วมฝนตกต่อเนื่องเหมือนกันนะคะ
แล้วบริเวณอ่างเก็บน้ำแม่ท่าแพเนี่ยน้ำเยอะ

จนมันล้นสปิลเวย์ออกมาแบบนี้คุณผู้ชม
ทีนี้เขาก็เลยต้องมีการเพิ่มการระบายน้ำ
แล้วในพื้นที่ก็มีปริมาณฝนสะสมเยอะ
มีน้ำจากลำห้วยขยางลำโชคไหลมาสมทบด้วย
ทีนี้น้ำมันก็เลยไปท่วมพื้นที่การเกษตร

นี่ดูสิคะพอขนกระสอบทรายไป
บางทีเจอน้ำท่วมแล้วอาจจะวางจะกั้นกันยังไง
ก็ต้องย้ายของขึ้นไปที่สูง
ถามว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยกระทบเยอะไหม
หมู่บ้านได้รับผลกระทบประมาณ สี่สิบ หลังคาเรือน
แต่ว่าพื้นที่ทางการเกษตรเมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็น
ภาพมุมสูงนี่ความเสียหายมากกว่า สี่ร้อย ไร่นะคะ
ดังนั้นภาพรวมพื้นที่ภาคเหนือ

ไม่ว่าจะเป็นอ่างเก็บน้ำแม่ท่าแพร

ที่อำเภอบ้านด่านลานหอยที่สุโขทัยแล้วก็อีกอ่างหนึ่งก็คืออ่างเก็บน้ำแม่มอกที่อำ
บอกก่อนเลยว่าสถานการณ์น้ำตอนนี้ล้นสปิลเวย์แล้ว
แล้วมันก็จะไปส่งผลกระทบกับสุโขทัยโดยตรงเลยค่ะ
พ่อเมืองสุโขทัยก็บอกว่าตอนนี้ต้องเฝ้าดูสถานการณ์

เพื่อที่จะช่วยเหลือกับประชาชนอย่างเต็มที่ด้วยนะคะ